ทานกันไหมผมว่าน่าจะเคยทานแต่ว่า

ใหม่อีกอย่างหนึ่งคือไส้อั่วลำไยหมูย่างน้ำผึ้งลำไย ฮะ เป็นไงล่ะ มีทั้งไส้อั่วลำไย อะไรนะขออีกที
ลำไยมารวมควบกัน
ใช่แล้วครับก็คือเขาเอาหมูเนี่ยเป็นหมูย่างนะ
เป็นสูตรน้ำผึ้งลำไยเดือนห้า

เป็นน้ำพึ่งที่ได้จากเกษรดอกลำไย

ถูกต้องรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามันเป็นรสชาติ
แล้วก็กลิ่นที่ดีที่สุดของน้ำพึ่งในเมืองไทยเลย

ถามคนนี้ครับนายยุทธพิชัยบุญสงฆ์นะครับ
เป็นชาวสารพีกำลังย่างไส้อัวและหมูย่าง
ออกขายให้กับชาวบ้านและผู้ที่สัญจร

ก็บอกถึงที่มาที่ไปของเมนูนี้ว่า
ลำไยเนี่ยนะเป็นผลไม้เศรษฐกิจ

ตนเองก็คิดค้นสูตรขึ้นมา

และคิดว่าน่าจะเข้ากันได้ดี

แล้วก็ความเข้มข้นของพริกเครื่องแกงสมุนไพร

มันก็จะทำให้ได้ความหวานกรอบของลำไย

กันเข้าไปแบบนี้แล้วก็มาย่างย่างนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ตนยังได้นำหมูย่าง
มาผสมกับน้ำพึ่งลำไยเดือนห้าเข้าไปอีก

กลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งลำไย
บวกเข้าไปผสมผสานกับเนื้อหมูย่าง

ตามไม่ไหวแล้วค่ะน้ำลายแตกหมดแล้วค่ะคุณ

เวลาทานต้องทานคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ด
บอกเลยว่าเด็ดดวงทะลวงไส้
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
ใครที่อยากจะลองไส้อัวสูตรนี้

ไส้อัวเขาขายกิโลกรัมละสามร้อยบาท
บอกเลยว่าไม่แพงถ้าวัตถุดิบเขาดีขนาดนี้นะครับ